อาจารย์เฉลิมชัยโคศิษฐพิพัฒน์กันได้แล้ว
อาจารย์นี่ถึงกับเอ่ยปากชมเลยว่าน้องอามานี่อายุเพียงแค่สิบเอ็ดขวบ
แต่คิดการใหญ่เหลือเกินคิดเหมือนตัวเองสมัยเด็กเลย

มันคือจิตวิญญาณขนาดไหนเอาไปชมค่ะ

เดี๋ยวนี้มันเก่งมากมันเขียนรูปขนาดนี้ดูดิ

ยนนี่รูปนี้เขียนนะยังไม่ถึงสองเดือนเลย
เลิกโรงเรียนแล้วเขียนทุกวันทุกวันทุกวัน
มีสำนึกคิดต่อพระเจ้าอยู่หัว
สร้างสรรค์โอ้สุดยอดเลย

นะผมต้องบอกเลยว่าเป็นเด็กที่คิดใหญ่ นี่คือคนที่เป็นอนาคตของชาติบ้านเมือง
ผมนี่สมัยเด็กเท่าเขาผมคิดใหญ่แบบเขาตลอดเวลาเลย
ผมไม่เคยคิดที่จะทำรูปเล็กๆคิดแต่รูปใหญ่ นะ
ผมนี่เวลาอยู่เชียงรายนะผมต้องการเขียนรูปคัทเอาท์ลงหนัง
นะห้าเมตรแปดเมตรอยากได้ ตัวผมเล็กนิดเดียว
แต่ผมคิดการใหญ่ผมไม่นึกว่าจะมีเด็กแบบนี้เกิดขึ้น
ที่สามารถคิดการใหญ่และทุ่มเท นะกับความภาคเพียรวิริยะอุตสาหะ
เด็กตัวแค่นี้ ดูสิครับเขียนรูปขนาดนี้ ผู้ใหญ่ยังทำไม่ได้เลย
โอ้โห ค่ะ มันอยู่ในจิตวิญญาณ มันอยู่ในสายเลือดมันเป็นศิลปะนั่นเองนะคะ
ฝีมือการวาดภาพของเด็กชายวชิรวิทย์สามารถ
หรือว่าน้องอามานี่ชาวภูเก็ตวัยสิบเอ็ดขวบแล้ว
อาจารย์เฉลิมชัยศิลปินแห่งชาติผู้สร้างศิลปะวัดร่องขุน
ชื่นชมโอ้ยไม่ขาดปากเลยเมื่อสักครู่นี้นะคะ
เพราะว่าน้องอามานี่ฝีมือด้านการวาดภาพของเขา
คือวาดภาพได้อย่างสวยงามมีพัฒนาการแล้วก็คิดการใหญ่
ถือว่าเป็นอนาคตของชาติลักษณะแบบนี้เนี่ย
เหมือนกับอาจารย์เฉลิมชัยในวัยเด็กยังไงอย่างนั้นเลย
ผมจะเอาตัวให้ตัวนี้เด่นขึ้นมาครับ
อาจารย์ก็สอนให้ผมทำตรงเนี้ยให้มันเข้มขึ้น
และตรงนี้ก็จะผลักเด่นออกมา ตรงนี้ก็ขาวขึ้น ตรง และตรงนี้ก็ต้องให้กลืนกันครับ อาจารย์บอกว่าดีแล้วครับ ให้ฝึกไปเรื่อยๆครับ ขณะน้องขณะนี้ที่
น้องอามานี่บอกนะคะคือได้รับความรู้แล้วก็คำสอนจากอาจารย์เฉลิมชัยหลายอย่างเลย
เฉพาะเรื่องน้ำหนักหรือว่าการแลเงาของภาพนั่นเอง
เพื่อเป็นการสร้างจุดเด่นจุดรอง
โดยจะใช้เวลาหลังเลิกเรียนในการฝึกวาดภาพ
เพื่อพัฒนาฝีมือไปเรื่อยแบบนี้ทุกวันค่ะ
เห็นความสามารถของน้องอามานี่แล้วนะคะ
อาจารย์เฉลิมชัยเขาอยากให้เป็นตัวอย่างให้กับเด็กไทย

ดีกว่าการเล่นเกมอย่างทุกวันนี้อาจารย์ฝากมานะคะ
อยากให้เอาน้องอามานี่เป็นตัวอย่างนี่เห็นไหม
อายุสิบเอ็ดขวบวาดภาพได้ขนาดนี้โอ้โห